เอาใจสาวกันต่อเลยนะกับอีกหนึ่งหนุ่มหล่อค่ะ
ล่าสุดเขาจับมือกับเพื่อนซีพี่เสนาหอย
เปิดตัวธุรกิจอาหารสุนัขค่ะ

โชว์กินอาหารสุนัขมันไปเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะโชว์จริง

คือต้องบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยถึงแม้ว่าพี่วิลลี่เนี่ยจะมีทั้งหนังทั้งละครงานพิธีกรเยอะแยะมากมาย
แต่ก็ยังเจียดเวลามาลุยธุรกิจ
ตั้งแต่เปิดวินฟาร์มขายผักออร์แกนิกเลี้ยงปลาครับเอ่ยทำชุดปลูกผักในบ้านทำผงผักแบบใหม่ให้เด็กกิน
หลังจากนั้นก็ขยับมาทำอาหารปลาและล่าสุดคุณผู้ชมเป็นธุรกิจอาหารสุนัขที่อิมพอร์ตมาจากเบลเยียมค่ะ
ซึ่งวันเปิดตัวเมื่อวานนี้ทั้งพี่วิลลี่และพี่หอยก็เรียกเสียงฮือฮาด้วยการกินอาหารสุนัขรสแซลมอน
มันสโลเขากินจริงเออเห็นพี่วิลลี่เนี่ยทำเยอะขนาดนี้
แต่ทุกอย่างที่ทำเนี่ยเขาบอกว่าทำด้วยความตั้งใจอย่างเต็มที่ต้องคัดสรรแต่สิ่งดีเท่านั้นก็เป็นชื่อดาราการันตีไงคุณ
ส่วนพี่วิลลี่เนี่ยตอนนี้ยังมีฝันอะไรบ้างที่ยังอยากทำไปฟังเสียงสัมภาษณ์พร้อมกันเลยค่ะ
ปักธงในชีวิตเนี่ยให้มันสุดไปเลย ที่สุดของที่สุดคืออะไร
แล้วเราจะได้มีอะไรทำทุกวันทุกวันทุกวันจุดสำคัญที่หนึ่งไม่ใช่กำไรนะ คือคุณภาพ
ยิ่งเราเป็นศิลปินเราต้องยิ่งแบบ
จริงพี่ไม่ขายของถูกแต่พี่ขายของดีอันนี้จะอยู่ได้นานแล้วคนก็จะจำ
หอยเราทำธรรมดาธรรมดาไม่ได้

วินฟาร์มก็จะบอกว่าเฮ้ยสารเคมีต้องไม่ใช้
พยายามที่จะปลูกและให้คนกินเนี่ยปลอดภัยที่สุด

ขายได้ก็ขายขายไม่ได้ก็ขายไม่ได้ก็กินกันเอง
ของเขาต้องดีจริงนะ จุดยืนชัดเจนนะนี่ถือว่า
หลังพี่วิลลี่เข้ามาทางด้านเกษตรกร
แบบว่าทำสวนทำไล่พักนี้เยอะเหมือนกันนะ ใช่ทำ

ใจมากนะว่าถ้าเป็นธุรกิจอย่างอื่นคราวหน้า

ของพี่ดีเราเชื่อถือพี่อยู่แล้วนะคุณผู้ชม